ขายเค้กชิ้นละยี่สิบห้าบาทจริงเหรอคะ?

แล้วเมื่อกี้นายชิมมาแล้วอร่อยเกือบทุกหน้า

ตอนนี้ก็มีประมาณห้าสิบกว่าหน้า

บาวนี่มากะลองเคปโล

หลายอย่างที่สำคัญน้ำตาลน้อยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทาน
หัวใจของหอมมนต์นะฮะที่ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้คืออะไรครับผม
ถ้ามองจริงมันเป็นเรื่องของการสร้างอาชีพให้คน

ความสำเร็จจากการที่เราทำให้คนอื่นเขาสามารถมีชีวิตที่ดี
สิ่งต่อมามันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบสนองกลับมา
ให้เรามีความประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
หมายถึงว่าเวลาเราขายแฟนชายไปแล้วเนี่ย

แบบมาทำธุรกิจกับเราเนี่ย

ทุนน้อย ใช่แล้วเขาก็ได้ทำงานไม่ต้องเหนื่อยมีเวลาอยู่กับครอบครัว
อย่างเดียว ง่ายมากค่ะ ใช่ ปัจจุบันมีตัวแทนกี่จังหวัดแล้วครับ
ตอนนี้มีตัวแทนจังหวัดประมาณหกสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศ อ่า จังหวัด เกือบทั่วแล้ว เกือบ
เห็นว่ารับตัวแทนใหญ่แค่จังหวัด จังหวัดละหนึ่งคน
แต่ว่าตัวแทนรายย่อยเนี่ยหนูมีประมาณสองพันกว่าจุดทั่วประเทศ โอ้
อะไรมันเป็นจุดให้เราเริ่มต้นว่ามันต้องเป็นยี่สิบห้าบาทแล้วต้องเป็นที่ตลาดนัดด้วยค่ะ
ด้วยความที่พึ่งอะค่ะเติบโตมาจากชีวิตที่พ่อแม่ไม่ได้มีเงิน
การที่เราจะซื้อเค้กกินสมัยก่อนเนี่ยชิ้นหนึ่งมันชิ้นละเกือบร้อย
จริงนะมันแพงมากคนซื้อข้าวได้หลายจานอะ ใช่
ถูกต้องมันแพงกว่าข้าวจานหนึ่งจริง ซึ่งถ้าจะกินคือเราก็ต้องมีเงินพอสมควร ค่ะจริง
ครับแล้วตัวพึ่งก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามาจับกลุ่มทำขนมเบเกอรี่
เราอยากทำเค้กที่มีคุณภาพเกรดพรีเมียม

ตอบโจทย์คนที่เขามีเงินเดือนน้อยก็ได้กินของอร่อย
แต่ว่าคุณเพิ่งเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นเกรดแบบ
คุณภาพดีและนำเข้าทั้งนั้นเลยอะใช่ค่ะตั้งแต่วิปปิ้งครีมแป้งเนย
คือนำเข้าอย่างเชราชีสก็เป็นของออสเตรเลีย
คือเราใช้ของดีไข่ไก่ก็ไข่สดจากฟาร์มวันหนึ่งก็หมื่นสองพันฟอง วิปครีม
ก็ใช้เดือนหนึ่งประมาณเกือบสิบตัน เป็นหมื่นกิโลอะ แต่เมื่อกี้เห็นขนาดโรงงานของคุณพี่พึ่งเขา
เบอร์เลอร์เลยค่ะมีเตาอบที่ยาวมากอันนั้นสั่งซื้อมาจากไหนครับพี่
อันนี้สั่งนำเข้ามาจากประเทศจีนอืมคือเป็นเตาอบที่พิเศษ
ไม่เหมือนเตาอบทั่วไปยาวสิบห้าเมตรสามารถใส่เค้กจำนวนสองสามร้อยก้อนในเวลาเดียวกัน
ใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบนาทีสุก พูดถึงโรงงานใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
รู้ไหมครับว่าเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงินเพียงสองพันบาทนะคุณพึ่งเรานี่
ก่อนที่เพิ่งมาทำธุรกิจเบเกอรี่เนี่ยตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
หนูเรียนจบแค่มหกที่วิทยาลัยนาตสินแล้วก็มีแฟนตอนนั้นแฟนก็ชวนกันทำมาหากิน
ช่วยกันขายเสื้อผ้าจากตลาดนัดมาขายประตูน้ำอย่างเงี้ยมันขายดีมาก
วันคือ ขายดีเลย ขายดีจน
เจ๊งเคยได้ยินไหมคะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ

สุดท้ายอะค่ะหนูกลายเป็นแบบต้องเป็นหนี้ตีกลับมาสามสี่ล้าน
โดนฟ้องอายุยี่สิบปีบริบูรณ์เหมือนคนล้มละลายเลย

ไม่เหลือถึงขนาดว่าต้องขอโทษนะต้องขอเงินคุณแม่แฟนใช้เลย

เท่าไหร่ครับนั้น คือได้แค่วันละร้อยสองร้อยระหว่างนั้นคือเพิ่งอยู่แล้วก็ว่างเต็มเต็มเลย
ประมาณปีหนึ่ง มันรู้สึกแย่กับตัวเองไหมว่าแบบเหมือนคนเคยทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำ
อยู่บ้านรายได้ก็ไม่มีอย่างเงี้ยครับ คือมันอยู่จุดที่เรียกว่าดาวมากค่ะ
เราดันมาท้องลูกคนที่สองครับแล้วเงินเราก็ไม่มีรายได้ก็ไม่มี
ไม่มีเลยอยู่ว่างปีนึงมันอยู่ในจุดที่สูงแล้วอะครับ
วันนี้เราต้องกลับมาดิ่งอยู่ในจุดที่ต่ำแต่สุดท้ายคือเราก็ต้องใช้ตั้งสติและใช้ชีวิตอยู่แบบ
โอเคหาทางออกณตอนนั้นมีเพื่อนมาทำขนมบลูเบอรี่ชีสพาย เอามาให้ พึ่ง ทาน อ๋อ อ่า มัน
พอเพิ่งทานแล้วเพิ่งรู้สึก มันน่าทำขายด้วยยุคตอนนั้นนะคะ
คือถ้าตามตลาดนัดขายคือขายแพงมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
มันน่าทำขายตลาดนัดเนอะแต่นะตอนนั้นตัวพึ่งเองก็ยังไม่มีเงิน
จนกระทั่งแบบคลอดลูกคุณแม่พึ่งอะค่ะให้เงินค่านมลูกมาอีก สองพัน บาท อ่า
นั้นมันเหมือนเป็นจังหวะที่ดีในชีวิตที่รู้สึกว่าอุ้ย
แม่ให้เงินค่านมมาต้องสองพันอะเรามองว่าเฮ้ยสองพันอะ
ตอนนั้นสำหรับพึ่งพึ่งมองว่าเยอะมากมันซื้อพวกวัตถุดิบทำ
เกอรี่ได้แต่ว่ามันซื้ออุปกรณ์ไม่ได้ เราต้องทำยังไงคะ?
ยืมค่ะ เราต้องยืมให้เป็นค่ะ ตัดสินใจยืมเพื่อน ยืม เพื่อนคนที่
อ่าถูกต้อง ต้อง ยืมเลยยืมโต๊ะเครื่องตี อ่าที่ชวนกัน ดีค่ะ ชิม ค่ะ
ตาชั่งยืมมาหมดอืมแล้วพึ่งก็เลยไปเปิดสูตรในอินเตอร์เน็ต
ขายได้เลยนะค่ะคืนวินาทีที่เพื่อนพูดแบบนั้นอะ
มันทำให้หนูตัดสินใจคิดเลยเฮ้ยขนาดเพื่อนมันกินมันยังบอกว่า
ตัดสินใจเช้าวันนั้นนะคะคุณแม่แฟนเขาจะไปขายชุดนอนที่ตลาดสินสาธรณ์
แล้วเราก็เลยบอกขอไปขายด้วยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยง

ใช่วันแรกสี่สิบเจ็ดชิ้นค่ะได้กำไรมาเท่าไหร่ครับ
โหเพิ่งได้กำไรมาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
สี่ร้อยเจ็ดสิบก็คุ้มนะ
สำหรับพึ่งวันนั้นคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
เงินสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทมีเงินมาต่อยอดซื้อนมให้ลูกกินแล้ว
แถมยังมีเงินทุนอีกสองพันบาทไปซื้อวัตถุดิบอีก
มันเลยเป็นเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้เพิ่งตัดสินใจว่า
นี่แหละคือธุรกิจต่อไปที่จะหล่อเลี้ยงครอบครัว
จนกระทั่งแบบออเดอร์มันเยอะมากจนหนูต้องแบบถอยออกมาทำอยู่หลังบ้าน
แล้วก็ส่งอย่างเดียว ค่ะ ก็คือแบรนด์แรกจุดเริ่มต้น
พอออเดอร์มันเริ่มเยอะอะค่ะความมันในบ้านอะจากท้ายครัวใช่ไหม
มันลามมากลางบ้าน บ้าน เข้าใจเลยนะ ขนาดเราทำกินเองอะ
มัน มันไปหมด เลยนะ ค่ะ มันมันมันไปหมดจนคุณ แม่แฟนค่ะ ก็เลยมาบ่นกับลูกน้องเราว่า
ยีลกสกปรกเก็บดิลูกมันมันสกปรกมากจนเด็กอะค่ะแบบไม่ไหว
ก็เลยเดินมาบอกเพิ่งว่าย้ายไหมแทนที่เขาจะลาออกใช่ไหม
เขาไม่ได้ลาออกเขาชวนหนูย้ายเพิ่งเคยบอกเขาว่าย้ายไงไม่มีตังค์
ก่อนยังไม่มีเงินอยู่อยู่เขาพูดขึ้นมาเองเลยค่ะพี่ป้องเขาบอกว่า
เอางี้ไหมน้องพึ่งเดี๋ยวพี่หยีให้ยืมตังค์ โอ้โหเท่าไหร่ครับตอนนั้น
สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาท พี่หยีมีเงินเก็บสี่หมื่นเลยเหรอคะ?
ต้องค่ะก็เลยไปเช่าที่แบบเป็นตึกเล็กแถวนวลจันทร์นะคะ
จากมีตึกที่หนึ่งนะคะไปมีตึกที่สองขยายตึกขยายตึกอีก
จนไปมีตึกที่สาม จนพนักงานเพิ่งแบบร้อยกว่าคน ณตอน โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวนะคะภายในกี่ปีนะ ปีกว่า ปีกว่าขยายตึก
พนักงานสำเร็จเร็วมากค่ะ ยอดขายเห็นบอกว่าปีนั้นเนี่ยสามร้อยล้าน
คือขึ้นไปถึงสามร้อยเลยค่ะ อยากถามความรู้สึกคนที่ทำธุรกิจ
เหมือนกับออกมาสู้แล้วมันดีอย่างเงี้ยครับ เราเรารู้สึกยังไง มันสำเร็จ
มันพลิกจริงจริงนะคะมันคุ้มค่ากับชีวิตในสิ่งที่เราต่อสู้มาทั้งหมด
ครับ จากวันที่เราแบบไม่มีอะไรเลยค่ะไม่เหลือเลยแล้ววันหนึ่งเรากลับ
เดี๋ยวพูดแล้วร้องไห้เออมันเหมือนแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบ เข้าใจนะ ค่ะ
ความกดดันในชีวิตเราสูงมันเหมือนกับเราต้องทำว่าธุรกิจเนี้ย
มันเหมือนธุรกิจสุดท้ายในชีวิตครับเพราะเราเรียนก็ไม่สูง
เราไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องชนกำแพง ในลูกเราอีก
ใช่แต่ปัญหาชีวิตและมรสุมมันยังไม่จบสามีมีเมียน้อย
พอคนเราชีวิตที่เริ่มประสบความสำเร็จเริ่มมีทุกอย่าง
มันก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะคะผู้หญิงกับผู้ชายเขาถึงบอกว่าให้ดูกัน
คนเราที่ลำบากมาด้วยกันกินมาม่าชามเดียวกันค่ะวันหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะทิ้งเราได้
ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเนยเนี่ยไปไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นสามีถ้าดูอยู่อย่านะ
เขียวแล้วค่ะ แล้วเห็นว่าเมียน้อยนี่ส่งรูปแบรนด์เนม
ส่งรูปถือกระเป๋ากอดกันเดินควงกันคือมันไม่ควรที่จะให้เราเห็น
คือถ้าเป็นแบบเนี้ยเราเลิกกันดีกว่าเราต่างคนต่างอยู่ใช้ชีวิตของใครของมันดีกว่า
ค่ะเขาก็เลยยื่นข้อเสนอกับเพิ่งมาว่าว่าอย่างแรก
คือพี่ให้เงินพึ่งล้านหนึ่งแล้วพึ่งก็เดินออกไปเลย
กับอีกอย่างที่สองคือพี่จะเดินออกไปตัวเปล่า
แล้วพึ่งก็เอาธุรกิจนี้ไปเลย หนูไม่เลือกข้อแรกอยู่แล้วค่ะ
หนูเซ็นรับหุ้นเซ็นทุกอย่างแล้วคือกลายเป็นว่า
หนูมีหนี้ comeback กลับมาประมาณสิบกว่าล้าน
แย่ที่สุดในชีวิตแล้วค่ะนะตอนนั้นเครียดขนาดไหน
แย่มากถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายนะ มันไม่เหลืออะไรแล้ว
มันรู้สึกว่าแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่
ณเวลาตอนนั้นคือแบบผู้หญิงก็ส่งอะไรมาให้เห็น
แล้วเรารู้สึกเรารับไม่ได้เราไม่ไหวแล้วเราท้องอีก
มันอยู่ต่อไม่ได้แล้วสิ่งที่เจอมันโหดร้ายเกิน
มันรุนแรงมันรับไม่ไหวแล้วไม่อยู่ดีกว่า
ขับรถเบ้นไปจอดสะพานพระรามแปดเลยค่ะ
เตรียมปีนแล้วข้ามไปข้างหนึ่งแล้วอะ
มีคนมากระชากขาลงมาเราก้าวขาไปแล้วข้างหนึ่งเลยเหรอ
คือใช่ค่ะมีพี่ทหารชื่อพี่นาธีดึงหนูลงมาจนแบบ
ให้สติหนูอะค่ะแล้วบอกหนูว่าทำไมคิดสั้น
มีลูกไหมมีสามีไหมมีครอบครัวหรือเปล่าอืม
หนูทิ้งหนูก็พูดแบบตรงตรงสามีหนูทิ้งหนูไม่เหลืออะไรแล้ว
หนูอยู่ไม่ได้ เขาก็ให้สติว่ารู้ไหมว่าคนที่รักคุณที่สุดคือลูกนะ
ถ้าวันนี้คุณตายไปแล้วลูกคุณใครจะดูแล
เมียน้อยมันจะดูแลลูกคุณเหรอเมียน้อยมันก็ฮุบธุรกิจคุณหมดสิ
คำพูด เขา คือคำพูดเขาดึง สติ สุดๆเลยนะ พูดให้ สติ ไม่ ได้ เลย ดึงสติ
พอเพิ่งได้สติเพิ่งก็ขอบคุณเขาแล้วก็กลับรีบกลับไปที่โรงงานที่บ้านเลย
แล้วเข้าไปหาลูกเลยแล้วก็ไปหอมเท้ากอดลูก
แล้วก็บอกว่าแม่ขอโทษนะที่คิดแบบนั้นอะไรอย่างนี้
หนูมีลูกค่ะนะคะเป็นแรงผลักดันในชีวิตหนูรู้สึกว่าลูกคือทุกอย่างที่จะทำให้หนูมีลมหายใจอยู่ต่อในชีวิตเพื่อเดินไปข้างหน้า
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจแบบเอาใหม่ทำวันนี้ไม่เหลืออะไรนะ
วันนั้นมีเพิ่งมีเงินติดบัญชีแค่แบบสองสามหมื่นบาท
จากมีเงินเยอะจากทุกอย่างเคยมีโดนดึงล้มไปหมดเป็นหนี้ต้องมานั่งใช้หนี้ทุกอย่าง
หนูตั้งปฏิฐานกับตัวเองเลยว่าฉันจะยืนหยัดให้ได้ต้องกลับมาเป็นพึ่งคนเดิมอีกครั้ง
คือเคยขึ้นแล้วลงแล้วยังขึ้นกลับมาได้ครั้งนี้เราต้องขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งใช่
ทำต่อใช่ไหมคะใช่ค่ะนั้นเราทำแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาดีกว่า
แต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรสุดท้ายเรารู้สึกว่าลูกคือแรงบันดาลใจในชีวิตเรา
เราเลยตัดสินใจตั้งชื่อแบรนด์ตัวใหม่ว่าหอมมนเบเกอรี่ มาจากไหนคะชื่อนี้
มาจากชื่อลูกสาวกับลูกชายของพึ่งคนโตชื่อน้องน้ำหอม น้องน้ำหอม
น้ำหอมยกมือค่ะ น้ำหอม น้ำหอม แล้วก็คนกลางชื่อน้องน้ำมนต์ นี่ น้ำมนต์
ก็เลยกลายเป็น นั่นเอง หอมมนเบเกอรี่ ใช่ค่ะแต่หนูโชคดี
อย่างหนึ่งที่อยากบอกคือคนเราอะมันเคยเจอเรื่องที่ไม่ดีมามันวันหนึ่ง
ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราต้องได้เจอสิ่งที่มันต้องเป็นวันของเรา
ใช่แล้ววันนี้หนูก็เลยได้เจอสามีใหม่แฟนคนปัจจุบันของพึ่งนะ
คือเขาเข้ามาช่วยทุกอย่างช่วยวางระบบการทำธุรกิจต่าง
คือเข้ามาช่วย รู้สึกไงบ้างกับผู้หญิงที่เป็นสาวนักสู้คนนี้ครับ
รู้สึกประทับใจในความสู้ชีวิตของเขาผมเองก็มีเขาเป็นครู
เป็นเพื่อนคู่ชีวิตเป็นภรรยาที่ดีมาโดยตลอด
วันนี้ผมก็โชคดีที่สุดแล้วนะครับ ตบมือน่ารักมาก
ระหว่างที่มีการตั้งโรงงานใหม่เนี่ยเจออุปสรรคอีกจนต้องมีพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างให้ช่วยเหลือ
อันนี้อันนี้เนยอยากรู้มากคืออันนี้เพิ่งเพิ่งเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย
เรื่องบาปบุญคุณโทษหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องเขาเรียกไงฮะห่วงจุ้ย
เราก็เชื่อคือด้วยตอนแรกที่ไปอยู่ค่ะเราไม่ได้รู้หลักในการตั้งโรงงานว่าต้องหันอะไรไปทางไหน
พึ่งก็มั่วซั่วหมดใครมายังไงก็อย่างนั้นจนสุดท้ายคือแบบโอ้โหมันเห็นปัญหาว่า
แค่ตั้งผิดทิศเนี่ยงานมีปัญหาแล้ว จนแฟนพึ่งอะค่ะเข้ามาดูก็เลยตั้งให้ใหม่หมด อ๋อ
หันทิศศาลให้ถูกต้องขึ้นลูกนิมิตหน้าโรงงานลูกนิมิตเงินกับทองอย่างเงี้ย
หรือการทำน้ำไหลบ่อน้ำเจาะแล้วมีองค์พญานาคให้น้ำไหลเวียน
หลังจากทำตรงนี้ก็ยอดขายปังมากเลยค่ะ เห็นเห็นเลยเหรอครับ เห็นเห็นเลย
เรื่องของความเชื่อแหละความสบายใจของเราพอเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
มันดีกับตัวเราแต่ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้า
แบรนด์ของคุณพึ่งเองเนี่ยได้รับผลกระทบกับคนอื่นไหม
จริงเพิ่งบอกเลยว่าแทบไม่ได้รับผลกระทบเลย
แต่เราก็มีการปรับตัวผันมาทำออนไลน์ ซึ่งมันคนนะคะ อืม
ยังไงก็ต้องทานอยู่แล้วเพิ่งจะบอกว่าคนตกงานเยอะ
แล้วก็ธุรกิจเรามันตอบโจทย์คนที่เขาตกงานแล้วเขาอยากมีอาชีพและมันสร้างอาชีพได้จริง
มันเลยทำให้ธุรกิจของพึ่งโตโตขึ้นเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ถึงขนาดว่าตอนนี้นะครับปัจจุบันมีสามแบรนด์ด้วยกัน
แบรนด์แรกก็คือหอมมนเบเกอรี่ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็มีการกลับมา rebrand ตัว Sweet Soft Cake อ่า
หอมมนต์จะขายชิ้นละยี่สิบห้าสี่ชิ้นร้อยนะคะ
สวิสซอฟเค้กก็จะขายอยู่ที่สามสิบห้า สามชิ้นร้อย
ต่างตรงที่ไซส์สินค้ากับหน้าสินค้าจะไม่เหมือนกัน

ใช่แล้วก็สวิสซอฟต์จะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล
หอมมนต์จากป่าล้อมเมือง

เป็นเค้กผู้บริหารเป็นกลุ่มพรีเมียม

ก็คือแบบเต็มที่หรูหลาเลย
ต้องหรูหลาจัดส่งภายในสามชั่วโมงถึงที่
คือแปลว่าแบรนด์ของเราทั้งสามแบรนด์เนี่ยครบทุกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นลูกค้า
ใช่ถามยอดขายดีกว่าเดือนนึงซัดไปกี่ชิ้นครับ
เดือนหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน

แค่ซื้อกลับบ้านเดินถือยังต้องประคอง

ให้หน้าเค้กมันไม่เละเทะ
คือเราจะออกแบบฝากับฐานเค้กให้แข็ง
สามารถซ้อนได้ถึงสิบกว่าชั้น

คือเราออกแบบมาโดยเฉพาะเลยมันจะแข็งมาก
แล้วก็ขนส่งโดยแบบรถห้องเย็น

ความหนา หนาค่ะหนาใช่ เพราะว่าฝาเค้กโดย
น้องน้องตองดูอัลมอนด์เขาหนาหนา ปึ๊บ ค่ะหนามากแล้วใส่เยอะมากค่ะ เฮ้ยไม่หวานเลย อร่อยค่ะฝอยทองหอมมาก
ดีคือเก็บในฟิตได้ถึงหนึ่งเดือนคือเราพัฒนาไดวาลอปจนให้เนื้อ
แป้งเนี่ยสามารถเก็บไว้ในฟิตได้พอเอามาทิ้งให้
คลายเย็นแล้วก็ยังเบาแบบเนี้ย แล้วแป้งเขาเบามาก คือปกติแล้วเค้กเนี่ยค่ะเก็บได้แป๊บเดียวพอแช่ฟรีซแข็ง แข็งแล้วก็จะทานแล้วมันจะรสชาติ
เปลี่ยนอีกแบบนึงแล้ว อ๋อมันพอเอาออกมาให้มันหายเย็นมันก็ไม่ได้ละ แล้วชีวิตของ

เราดูแลลูกได้เรา ดูแล ลูกน้องอีกเป็นร้อยชีวิตได้เราสร้างอาชีพให้คนอีกเป็นพันพันคนให้เขาได้มีชีวิตที่ดีสิ่งสุดท้ายคือเราได้ดำรงชีวิตอยู่และได้ใช้หนี้ใช้สินจนเรามีชีวิตถึงวันนี้เพิ่งคิดว่าเพิ่ง happy แล้วครับ ค่ะ ค่ะ

เป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยวางไว้ยังไงบ้างคะ
คือหนูอยากทำให้ธุรกิจถึงความมั่นคงแล้วเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์
คืออยากแบบอายุสี่สิบปีนี่คือหนูก็จิบกาแฟแล้วอะไม่ไม่เหนื่อยแล้วเพราะเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วต้องบอกเลย
เห็นบอกมีเงินแค่เริ่มแค่สองพันกว่าบาท

ด้วยความคิดหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มธุรกิจจากเงินแค่สองพันบาท
หนูอ่าหนูไม่ได้มีเงินเยอะ
หนูเลยรู้สึกว่าณวันนี้ถ้าเราได้ให้โอกาสคนได้สร้างอาชีพ
หนูอยากให้เขาได้เริ่มแบบง่าย
และเห็นว่ามันมีกำไรและอยู่ได้
สิ่งสุดท้ายเขาก็จะยึดอาชีพเราเป็นหลัก

นี่แหละครับที่คุณพึ่งบอกไว้ตอนต้นรายการนะว่า
เราอยากจะให้คนมีอาชีพสร้างอาชีพให้กับผู้คนด้วย
ในนับถือความแบบ แข็งแกร่งอะโอ๊ย

นับถือความแข็งแกร่งความสู้ชีวิต
แล้วก็มีลูกลูกสามคนเป็นกำลังใจให้ใช่
จริงชีวิตเรื่องราวชีวิตของคุณพึ่งเองเนี่ยนะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน
ได้นะให้เขารู้สึกว่าใครที่สิ้นหวังท้อแท้อยู่เนี่ยลุกขึ้นมามีกำลังใจนะคะเค้กราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาททำให้เขาสามารถจับเงินหลักล้าน
ได้ในทุกทุกวันนี้คุณพึ่งเป็นไอดอลในดวงใจของใบตองตอนนี้
ถ้าคุณผู้ชมเรานะฮะดูรายการเราอยู่แล้วอยากจะทานเค้ก
ต้องติดต่อที่ไหนยังไงบ้างครับ ก็ถ้าเกิดตัวแบรนด์หอมมนเบเกอรี่นะคะ
สามารถติดต่อไปได้ที่เพจหอมมนเบเกอรี่เลย คุณพึ่งทำให้เห็นแล้วนะครับว่า
คนเรานะครับมีความพยายามนะครับคิดแล้วต้องทำทันทีถูกต้อง
ใจสู้นะครับแล้วก็พยายามมองเห็นช่องว่างการตลาดหาให้เจอครับค่ะ
และวันนั้นคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนคุณพึ่งในวันนี้ครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณพึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็น
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง ดูก่อน รวยก่อน วันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ